สวัสดี สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ นิสัยดีเป็นคนนิสัย สด ให้เยอะ หัวเราะอะไร ฉัน

ตัวใหม่มาอีกแล้ว ก็ซื้อเรื่อยได้นะ ดี

วันนี้วันจันทร์นะ วันนี้ยังหยุดอยู่วันนี้ยังอยู่ชดเชยอยู่นะแต่เราต้องมาทำ วันจันทร์ วันนี้ยังอยู่ชดเชย
งานกันนะไม่คือพูดถุงเวลาไว้ก่อน หาอยู่เพราะว่าสคริปต์ตีรังกา

มีคนร้ายคนหนึ่งไปใช้วัตถุระเบิดจี้ชิงทรัพย์

ซึ่งได้รับรายงานนะครับจากทางกองบังคับการตำรวจนครบาล

ได้รับแจ้งเหตุชิงทรัพย์โดยมีวัตถุระเบิดนะครับ

ภายในห้างบิ๊กซีรามอินทรา

แล้วก็มีพลเมืองดีไปช่วยกันจับกลุ่มคนร้ายเอาไว้นะครับ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ย

รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเขารีบเดินทาง

แล้วก็ไปทำบันทึกการตรวจสารที่เกิดเหตุ

มีการวาดภาพพื้นที่พอสังเกตนะครับ

แต่ว่าไม่รู้จะใช่ระเบิดหรือเปล่านี่

ทีท่ามาเหมือนกับขอถอนเงินจากเคาน์เตอร์นะฮะ

ถุงจะไปเองมีระเบิดนั่งเงียบ
ใส่ถุงกูจะไปเองมีระเบิดนั่งเงียบ

ใส่ถุงพลาสติกที่ผู้ต้องหาเตรียมมา

มีสลักนะฮะคล้ายวัตถุระเบิด
แล้วก็ข่มขู่พนักงานธนาคารนะครับทางพนักงานธนาคารกลัวมาก
ก็เลยหยิบเงินใส่ถุงให้กับทางผู้ต้องหาไป
ต้องนะตามกฎเขาต้องให้ก่อนนะ
หลังจากนั้นผู้ต้องหาก็รีบเดินออกจากธนาคารนะครับ
ปรากฏว่าช่วงนั้นเองมีพลเมืองดีเขาอยู่แถวนั้นเหมือนกันนะฮะ
เป็นพ่อค้าเขาเดินตามไปเขาบอกเขาเห็นแต่คนนี้มีพิรุษ
ก็เลยเดินตามไปนะครับไปถึงหน้าห้าง
ปรากฏว่าผู้ต้องหาคนนี้วิ่งหนี
พลเมืองดีคนนี้ก็เลยตะโกนบอกว่าปล้นธนาคาร
เท่านั้นแหละฮะมีคนพลเมืองดีอีกสองคนเนี่ยวิ่งตามไปด้วย

วิ่งไล่ตามผู้ต้องหาไปถึงเกาะกลางถนนนะฮะ
ใกล้สะพานลอยหน้าตลาดรามอินทากิโลเมตรที่สอง

หลังจากนั้นได้มีการชุลมุนเกิดขึ้น

แล้วก็แย่งระเบิดนะฮะต่อมา
จริงพี่แย่งระเบิดเลย
ปรากฏว่าสามารถควบคุมตัวได้นะฮะ

แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจับดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
โดยตอนจับเนี่ยได้มีตำรวจไปเกี่ยวข้องพลเมืองดีล้วน พลเมืองดี

นี่ทางรองโฆษกตำรวจเขาก็มีการบอกว่า
ตนเองได้รายงานเรื่องนี้ให้กับทางพบตรรับทราบแล้ว
บอกทางพบตรก็ขอบคุณมากนะ
สำหรับพลเมืองดีที่เป็นหูเป็นตายกับเจ้าที่ตำรวจ

แต่พูดถึงต้องระวังนะ ไม่แต่แสดง ระเบิดไม่จริงใช่ปะ มันก็ปึ้ง ว่าเขาดู ไม่น่าจริงเขาจริงเขาระเบิดแล้ว เขาดูทีท่าแล้วไม่มีอาวุธมีอะไรอย่างงี้มั้ง
พวกที่อเมริกานะถ้าป้นโดยไม่มีอาวุธนะ
หลุด จะได้จะได้โทษจะเบาอะถือว่าไม่ได้ตั้งใจให้ใครปัด

กรณีนี้พี่เหมียวต้องเตือนนะว่าพลเมืองดีนี่ก็ห้าวเกินไป
ถ้าเกิดว่ามันเป็นระเบิดจริงขึ้นมาเนี่ย
มันตุ้มต้ามขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่คุณตายอย่างเดียวคนรอบข้างอย่าง
เราต้องทำยังไงในกรณีนี้ก็ต้องหยุดคนร้ายเหมือนกัน
ถ้า พลเมือง ดีเ ห็นเขาคงจะเห็นว่าเขามีกันหลายคน ต้องแจ้งตำรว จ
พอตะโกนขึ้นมาแล้วไปร่วมกันสามคนใช่ไหม สมมติ
สมมุติมันเป็นระเบิดจริง สมมติเป็นระเบิดจริง ถ้าคนเดียวตัวอ่านั้นไป
แล้วมันถอดสลักออกมาหรือแกะสลักหรือมันหล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่า
แต่ดิฉันคิดว่าทั้งสามคนที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยเขาคงไม่รู้ว่ามีระเบิด
ก็เป็นไปได้ เพราะเขาออกมาจากธนาคาร ไม่รู้หรอก ใช่มันคงไม่ตะโกนออกมาว่ามันมีระเบิด
เขาไม่รู้หรอกเขาก็เลยแบบว่าเอาละวะ
อีกด้านหนึ่งนะคะคือเรื่องตอนนี้คือเรื่องฝนฟ้าอากาศท่านผู้ชมค่ะ
เตือนถึง สามสิบเก้า จังหวัดก็ครึ่งหนึ่งของประเทศเข้าไปแล้ว

แล้วก็ตอนนี้ที่ละนองก็จมน้ำไปแล้ว

ลักเข้าท่วมตัวเมืองเลยนะคะอย่างรวดเร็ว
และระดับน้ำบางจุดนั้นสูงถึงเอวที่หมู่บ้านละนองแลนด์นะคะ
ระดับน้ำสูงกว่า หนึ่ง เมตร

แล้วก็ชาวบ้านต่างก็ยืนยันว่าน้ำป่าท่วมเร็วมากหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว
ตอนนี้ทางจังหวัดละนองก็ให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนไปแล้ว
ขณะที่ทางอีสานค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เขื่อนลำปาวได้เร่งระบายน้ำเพื่อเตรียมรับน้ำมวลใหม่

ตอนนี้ระดับน้ำลำปาวเนี่ยนะคะก็ที่ที่ที่เขื่อนนะคะที่เขื่อนลำปาวเนี่ยมีปริมาณที่เก็บกับกักกักเก็บกักกักเก็บอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร เออ
ต้องระบายออกเพราะว่าถ้ามาใหม่เดี๋ยวมันจะล้นนี่
มาก่อนนี่ป้องกันไว้ก่อน ขณะเดียวกันท่านอธิบดีกรมป้องกันสาธารณภัยก็คือปภเนี่ยนะฮะได้แจ้งเตือนไปยังจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าตอนนี้ค่ะคลื่นลมแรงและอุทกภัยฟ้าฝนเนี่ยจะทำให้วันที่ สิบสามถึงสิบหก สิงหาคมเนี่ยนะคะ
ทางภาคเหนือเนี่ยจังหวัดที่ต้องระวังมี
เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาวแพร่น่าน
ตายจะหมดอยู่แล้วขาดแม่ห้องศรไปเท่านั้นเองนะ

ส่วนทางภาคกลางตอนบนก็เพชรบูรณพิศนุโลกสุโขทัยอุตรดิษฐ์
กำแพงเพชรพิจิตรตากลงมานครสวรรค์และอุทัยธานี
ก็ต้องระวังด้วยอันนี้คือปลายน้ำของทางเหนือนะ

แล้วก็ทางอีสานี่เต็มเหนียวเลยค่ะ
อ่านไปก็น่าจะทั้งภาคเลยนะคะ
เลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาลสกลนคร
นครพนมมุกดาหารกาลสินมหาสารคามชัยภูมิ
อำนาจเจริญร้อยเอ็ดยโสธรนครราชศรีมา
สุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี
จากนั้นไปที่ภาคตะวันตกค่ะ
เมืองกาลราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็ทางใต้ประจวบคิริขวัญ

ก็ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดหมดทุกจังหวัดเลยนะฮะทางตะวันออก

ละนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล
ให้เตรียมพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับปภคือบรรเทาและป้องกัน

ส่วนพายุดีเปรชั่นอันนี้เราฝั่งบกของเรานะฮะ
เดเพชั่นของประเทศจีนทางตอนใต้ทวีแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน

แหมปีนี้มันมากี่ตัวแล้วเนี่ย
ซินตึนอะไรก็มาอันหนึ่งแล้วเนอะคาดว่าจะเคลื่อน
จะเข้าปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนมาอีกแล้ว สิบห้าสิบหก สิงหานี้

ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือก็จะมีฝนตกชุกหนาแน่น
แล้วก็ฝนตกหนักถึงมากถึงบางแห่งเนี่ยนะฮะ

จะเกิดน้ำท่วมฉับพันและน้ำป่าไหลหลาก
นั่นคือ สิบห้าสิบหก สิงหาคมนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน

จะมีกำลังแรงขึ้นเอาอีกแล้ว
อันดามันจะมีคลื่นสูงถึง สองถึงสี่ เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนั้นจะสูงมากกว่า สี่ เมตร
อันนี้ไม่ได้หล่อเล่นนะคะ

ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงเองเนี่ยนะครับ
มีการขอความช่วยเหลือมานะ
ที่นครนายกสวนศรีดารีสอร์ท
บอกน้ำปลาเนี่ยไหลทะลักนะฮะ
เข้าไปท่วมชั้นหนึ่งทำให้มีศิลปินติดอยู่ด้านในด้วย
คือมีกล้องห้วยไร่มีแช็คชุมแพรมีโหน่งช่า
นะฮะนี่คือ ตอนนี้อัปเดตล่าสุดคือเขาบอกว่า อ๋อโหน่ง
ตอนตอนแรกก็หนีหนีจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองแล้วนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดรู้สึกว่าจะมีกู้ภัยเข้าไปช่วยแล้วที่ศรีดารีสอร์ท
อยู่ที่ คุณหนุ่มคุณเล่นละครสมัยก่อนยังไงก็ต้องได้ไปถ่ายที่นี่กัน น้ำป่า ใช่
เราจะไปถ่ายเพราะจะมีน้ำตกนครนายก
มีน้ำตกมีลำทานมีภูเขาก็อยู่เชิงเขา

คุณหน่งไม่ขายบะหมี่นะไปทำอะไรที่รีสอร์ท
ไปขายที่นั่นหรือเปล่า ไปเปิดแฟรนไชส์
แต่ช่วยออกมาได้แล้วใช่ไหมอันนี้น่ากลัวเหมือนกันเนอะ

อันนี้มันเป็นช่วงฤดู ชั้นหนึ่งเขาบอกโดนน้ำน้ำป่าท่วมมา
มันก็ดูเป็นที่แบบรีสอร์ทจริงจังไม่ได้อยู่กลางป่าเขาแบบลันทศมาก

แต่ตอนนี้พอป่าเราโดนทำลายไป
น้ำป่าก็เลยมาเร็ว

เอาละค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็ทะเลนส์แล้วก็ทะลึ่งอีกด้วย
ก็ได้โพสต์มานะว่ามีแท็กซี่คันหนึ่ง
พร้อมระบุข้อความนะแบบนี้อันตราย
มีผู้โดยสารร้องเรียนมานะครับพบว่าแท็กซี่มีพฤติกรรมประหลาดมาก

เปิดหนังโป๊ดูในรถแท็กซี่
คนขับรถ เปิดหนังโป๊ คนขับรถแท็กซี่นี่แหละ เปิดหนังโป๊ดูเนี่ยเออนี่แหละ

แล้วก็ถึงได้มาแจ้งความนี่ไงเอ่อ
คนขับรถแท็กซี่คนนี้ก็ใส่เสื้อบอลนะ
แล้วก็บัตรประจำตัวคนขับรถด้านหน้าก็ไม่มีด้วย

ก็ผู้สื่อข่าวสอบถามไปอย่างผู้โดยสารคนนี้นะคะ
เขาก็ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดไปวันที่สิบนะสิงหาคมเนี่ยนะคะ

ก็จะมีคนขับรถแท็กซี่เนี่ยนะคะ
ขับมาอยู่แถวบริเวณพาต้า
คนเรียกก็เรียกอยู่ตรงห้างปิ่นเก้าพาต้า
ก็จะไปโรงเรียนสามเศษ

ใช่คนขับรถแท็กซี่เนี่ยก็เปิดดูหนังโป๊ะตลอดทางเลย

ลักษณะเครื่องเล่นที่ใช้ก็เป็นเครื่องเล่นแบบว่า

ตนก็ได้บอกกับทางคนขับรถแท็กซี่บอกว่า

เห็นอวัยวะเพศของหญิงแล้วก็ชาย
ในหนังเลยมันตลกตรงไหน

บอกกับฝ่ายของ ทางขนส่ง

แล้วก็ในระหว่างกลางคืนอย่างนี้

คุณสุกรีจารุภูมินะฮะ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก

ไปทางบริษัทของเจ้าของแท็กซี่แล้วนะ
เตรียมประสานงานกับ เจ้าของบริษัท

อีกสองวันนี้เขาก็จะจัดการจับมา
ปรับ ห้าพัน บาทเลยทันที
ไงล่ะ หาหลายวันเลยนะ นี่ไง คนดูสามแซ่บเยอะนะเมื่อวาน เยอะเยอะเยอะ
ทเยอะด้วย น่ารัก น่ารักออก เออมาดูเยอะมาก ทำไมลูกผมพูดมาก

ตำรวจเรียกปรับยูทูบเบอร์

ตอนนั้นที่กระโดดข้ามรถใช่ไหม ใช่อันนี้เอา

คนหัวใจวายจะตายนะ เปลี่ยนเรื่องอะพี่มันเปลี่ยนเรื่องทำไป
แล้วคราวที่แล้วก็ปรับไปแล้วยังไม่เข็ด
พวก คนละกลุ่ม
ไอ้ที่มันปีนขึ้นรถนั่นจับได้ไหม?

อันนี้ก็หลักพัน

ต่อจากนี้พี่ม้าเมื่อกี้พี่ม้าคือแท็กซี่
เปิดหนังโป๊ให้ผู้โดยสารดูจริงเปิดให้ตัวเองดูนั่นแหละ

คราวนี้มาเจออีกคนนะฮะหนุ่มสุดช็อก
เจอคลิปตัวเองบอกแบบว่ากับแฟนนะฮะว่อนเน็ตเลยหลังใช้บริการม่านรูด
คือหนุ่มคนนึงเนี่ยนะฮะสมมุติว่าชื่อต้นนะฮะอายุสามสิบสี่แล้ว
เป็นคนเพชรบูรณ์มีอาชีพพนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง
ก็มีแฟนอายุยี่สิบสี่คบหากันมา
แล้วก็เขาก็บอกว่าประมาณปีหกสิบถึงปีที่แล้วถึงปีนี้
เขากับแฟนก็ใช้บริการที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ไม่กี่วันที่ผ่านมาปรากฏว่าเขาไปเข้าทวิตเตอร์
แล้วก็เห็นภาพโพสต์แนวโป๊เปื่อย
เชิญชวนให้คนเข้าเป็นสมาชิกว่าเนี่ยดูตัวอย่างนี้นะ
แล้วก็เสียตังค์เท่านี้จะได้ดูเต็ม
โดยที่ไอ้ตัวอย่างนั้นเป็นเขาเอง
อ๋อแอบ ใช่ครับพี่ค่ะ
เป็นภาพของเขาเองกำลังร่วมเพจกับแฟนสาว
และเป็นคลิปของตัวเองที่เชิญชวนให้คนเข้าไปเข้าไป
เสียค่าสมาชิกแล้วไปอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ

ตัดต่อคือเขากับแฟนเนี่ยใช้บริการเพราะเขาก็ไม่ได้ใช้ที่บ้านใช่ไหม
ก็เป็นแฟนกันเขาก็มี สิทธิ์จะไป ใช้บริการที่ไหนก็ได้ อ่า อ่าอ่า
ปรากฏว่ามันเอาไปตัดต่อให้เป็นผู้ชายสองคนสามคน

แบบสามรุ่มหนึ่งสามชายหนึ่งหญิงอย่างนี้

แห่งพบว่าตัดต่อให้อยู่กลางแจ้งในป่าก็มี

หลังจากนั้นตนยังโทรศัพท์ไปติดต่อเจ้าของม่านรูด
ไปใช้บริการว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องนี้นะคุณ

เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกให้ตำรวจ อ้าวที่ที่ที่เมืองเพชรบูรณ์เนี่ยตรวจสอบให้ เออเออ
ตนก็บอกว่าตนเป็นผู้เสียหายทำไมจะต้องมาถูกถามถูกซักประวัติ

จึงได้นำเรื่องราวนี้ผ่านร้องเรียนในโซเชียล
กับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมผู้จะช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
นี่นะฮะซวยเลยจริงๆกะว่าเข้าไปแบบว่าขำๆ
โดยวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะเดินทางไปแจ้งความกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจไปขาย นะสาม พันนะ
เขาจะตามหาตัวมือมืดแอบถ่ายคลิปตนเองมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็ต้องคนที่เอากล้องไปตั้งได้จะเป็นใครล่ะ
นี่ที่นี่แหละ มันก็ไม่ได้รัดกลุ่มอะไรนะสมมุติไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือผมจะผมจะบอกให้ฟังนะเรื่องแบบนี้ผมเคยได้ยินมานานมาก
ใช่ตั้งแต่ เรา ตั้งแต่สมัย หลายเป็นสิบปีแล้วนะเรื่องแบบนี้
มัยรุ่นที่เรายังเด็กแล้วฟังไม่เข้าใจม่านรูดจะโดนอะไรอย่างนี้
สมัยตอนที่พี่เหมียวเข้าไปเนี่ยมีคนมาตั้งอย่างนี้ไหม
พี่ พี่เคยแต่เข้าวัดแล้วก็ทำสมาธิเรื่องนี้พี่ไม่ยุ่ง อย่าหลง

ไม่รู้เรื่องอะไรเลยบริสุทธิ์

เอาสมัยแกเข้าดีกว่า
แล้วระวังหนุ่มระวังยังไง
เชื่อมาว่าผมเนี่ยนะในอดีตอันนี้พูดถึงในอดีตนะ
มีคนเคยเตือนบอกเนี่ยหนุ่มจะเข้าไปในนี้ให้ระวังโรงแรมชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้
มันจะมีใช่มันจะมีเอากล้องเนี่ยแอบซ่อนไว้ข้างในอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่กล้าเลย
มันมีสองเรื่องนะคือคนนี้โดนแล้วหมายถึงว่าเขาทำเพจ
แล้วก็เอาไป ขาย เออตัวอย่าง ว่าเข้าไปดู เต็มเต็ม อันนี้คือแค่ตัวอย่างยังร้ายแรงขนาดนี้ไปตัดเป็น
ลุมหนึ่งลุมสองอะไรสามพันอ๋อค่าเข้าเหรอเขาไม่ได้บอกว่าสามร้อยนะสามพัน

เป็นหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยค่าสมาชิกหลักร้อยเอาไหม
อ๋ออันนี้ไม่รู้ ไปสืบ ได้ไหมล่ะ

อนะคุณ โอเคมา เรื่องต่อไปนี่แหละฮะ
ไม่รอดตอนนี้ตำรวจนะครับเรียกปรับหนุ่มอัดคลิปโยนประทัดแกล้งคนละ
ไหนดูซิ ชาวเน็ตเนี่ยวิจารณ์ยับเลยอะไปดูซิ มา เอ
นี้เขาเรียกว่ายูทูบเบอร์ตั้งชื่อว่าเป็นยูทูบเบอร์
อะยังไม่มี ยังยังไม่มี มา มา ครับแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ
วันนี้ผมเอาลูกบอลมานะครับแต่เป็นลูกบอลปลอมนะครับ
ผมมาจุดแจ้งคนในที่สาธารณะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
สำหรับคนที่เจอลูกบอลต่อหน้านะครับ จะวิ่งหนีจะกรี๊ด
หรือว่าจะวิ่งมากระทืบผมนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าครับ
ว่าความกวนตีนในครั้งนี้นะครับ จะทำให้ผมโดนส้นตีนหรือไม่นะครับผม
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าลูกบอลเนี่ยมีความน่ากลัวขนาดไหน
และจะฮาและจะลั่นแค่ไหนฝากกดไลค์ก่อนนะครับ
ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับถ้าเกิดว่ากดแล้วก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่า
ไป อยู่คณะอะไรกันนะครับ บริหารปีอะไรครับ
ปีสองเนาะ Run.

นะตลกอะคืออะไรอะ อยากให้ระเบิด อยากให้ระเบิดในมือมัน
เออ คืออย่างนี้
คือหลังจากที่มันมีคลิปนี้ออกมาเนี่ยนะฮะ

พวกทำคลิปแกล้งชาวบ้านแบบแผลง
หลังจากนั้นนะฮะต่อมาทางที่ตำรวจเองก็
ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

ได้ประสานงานไปยังภูมิกับสถานีภูทรคลองห้า
เพื่อดำเนินการเรียกบุคคลในคลิปนะครับ
ชำระค่าปรับเรียบร้อยแล้ว

เรียนพี่จ่าและลูกเพจนะครับ
ทางศูนย์ได้ประสานไปยังท่านภูมิกับสพคลองห้า

ทางด้านภูมิกับได้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
และให้บุคคลในคลิปเนี่ย
ดำเนินการจ่ายค่าปรับเรียบร้อยแล้วครับ

เท่าไหร่ห้าร้อย

ที่ ใช่ไหม เออ

ของฝรั่งเขาจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกแกลุงหนุ่มอะ

แต่ว่าเขาเขาเคยมีของของอะไรนะ

เออแต่นี่คือจะเหมือนกับเป็นระเบิดไปวาง

ความอารมณ์ได้ชัดเจนนึกออก
คนไทยเธอดูสิบางทียังทำ

มันไม่ถือกันถ้าออกมาขอโทษภายหลังขอโทษแล้วก็

นี้เป็นการแสดงนะครับมันถึงจะมีมันจะมีคลิปสุดท้ายที่มันจะเฮฮา

เพราะบางคนเขาก็ไม่ยอมมึงต้องขอโทษขอโพยกันไป

หรือว่าวิ่งออกไปแล้วรถสวนมาพอดี
คนไทยไม่วิ่งหนีก็มีเห็นไหมเต็มเลย

ตัวตัวยังถืออยู่ก็เลยอ้าวสงสัยเป็นของเล่น
เหมือนลูกฟุตบอลอะไรจะไม่รู้เล็ก
มาดูเรื่องปฏิหารกันบ้างดีกว่า

สำนักงานต่างประเทศเขารายงานมาว่ามีเครื่องเล็กลำหนึ่งเนี่ยนะคะ
ประสบอุบัติเหตุนะบนภูเขาของจังหวัดปาปัว

ก็ใกล้กับชายแดนของประเทศปาปัวนิวกินี
ก็ตอนหลังจากที่ออกเดินทางที่เมืองธานาเมรา
พร้อมกับผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือรวมแล้วเนี่ยเก้าคนด้วยกัน
เมื่อช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะนะ

ก่อนที่เครื่องบินลำนี้เนี่ยนะคะจะเดินทางไปจนถึงจุดที่หมาย
ก็หน่วยกู้ภัยก็รีบไปตรวจสอบเลยเพราะรู้แล้วว่าท่าทางจากเครื่องบินตกแน่
ในช่วงของวันอาทิตย์ที่ สิบสอง สิงหาคมเนี่ยก็พบว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุ สิบสอง ขวบ
เมื่อกี้ที่เราเห็นในภาพเคลื่อนไหวเมื่อสักครู่นะมีชีวิตรอดอยู่นะภายในซากเครื่องบินด้วย
เละขนาดนั้น แม่ เจ้า ใช่ โดย ภาพนี้นะได้เผยแพร่ไปทางโทรทัศน์นะก็แสดงให้เห็นว่าเด็กคนนี้เนี่ยยังมีสติอยู่
แล้วก็ยังหันมามองกล้องด้วยนะอย่างไรก็ตามผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยแปดคนเสียชีวิตหมด เออ
แต่เด็กคนนี้รอดมาคนเดียว เธอดูภาพ นั่นน่ะสิ เป็นชิ้นๆมาก แต่สภาพเครื่องบินไม่น่าจะรอด เละอะเละ
เจ้าหน้าที่ก็สืบสวนกำลังสืบหาสาเหตุว่าทำไมเครื่องบินถึงได้ตก
อันหนึ่งเนี่ยนะครั้งนี้เนี่ยนะเครื่องบินเนี่ยเป็นวิธีการเขาเรียกว่าเดี่ยวสำหรับการเดินทางไปจังหวัดปาปัว
เนื่องจากเป็นพื้นที่ภูเขาซึ่งห่างไกลนะอย่างไรก็ตามสภาพอากาศเนี่ยในภูมิภาคนี้มันแปรปรวนแปรมาก
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแล้วเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากเลยทีเดียว
ก็ทำให้การบินไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
นี่ดูดูซากเครื่องบินดิ

มันเละขนาดนั้นนี่เด็กมันไม่ถึงคาดจริงเลยเนาะ
ยังตาปิบยังไม่ถึงคาดอะ
คงอยู่ในจุดที่โป๊ะลงมาพอดีไม่กระเทือนกับเป็น

มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง

ที่นั่งกันมาแบบว่าห้าร้อยคนอะไรอย่างนี้

ตกไปกลางทะเลมีสามีภรรยา

เครื่องไม่จม ตายหมดเออก็
ก็ลอยมันก็แบบตุ้มลงไปอย่างนี้แล้วมันก็คงมีซาก
จัดการของเขาอีเอกอีเอกก็ไม่ตาย

คือคือคือเครื่องบินตกเนี่ยเขาจะได้บินฟรีถูกไหม ใช่

ตลอดเลย แต่จริงๆต้องได้บินตลอดชีวิตนะไปไหนก็ได้ถูกไหม

ใครที่ดูรายการข่าวใส่ไข่อยู่นะครับ

หรือถ้าไม่รู้ก็ไปหากูเกิลแล้วส่งเข้ามาบอก

เราหาไม่ทันแล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ย
ทำให้ชาวประชาชนเดือดร้อนในที่สาธารณะโดนปรับเท่าไห

เพราะว่ามันมีหลายระดับเหลือเกินเราดูแล้วไม่รู้อันไหนมันเข้าข่ายไหน

สายการบินใดนะอื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทย

เดี๋ยวเราไลน์ไปถามคนการบินไทยเลยดีกว่า

ย่ายาย่าไปไหว้แม่ของแม่แก้วไงแม่ของณเดชน์
วันก่อนเจอที่ช่องสามหล่อมากเลยนะ
แน่นอนสิเขากำลังแบบเต็มที่ เดี๋ยวกลับมาครับ
เอาล่ะค่ะวันแม่ที่ผ่านมานะคะ
ก็มีภาพเหตุการณ์อันสวยงามเกิดขึ้นเลย
เรียกได้ว่าคู่นี้เขาเป็นกรยานมิตรที่ดีกันมากเลยทีเดียวนะคะ

ชื่อเจมส์ไม่ใช่เหรอ แต่เจมส์จำไม่ได้ แต่เจมส์จำไม่ได้

อะก็เรียกว่าเป็นคู่จิ้นเบอร์หนึ่งเลยนะฮะ
ตอนนี้นั่นก็คือณเดชน์คูกิมิยะ

โอ้นี่รวมพ่อแม่ สนิทสนมกลมเกลียวกันมากเลยทีเดียว
ก็วันแม่ก็มีการ แม่แก้วแม่ปลา
วมครอบครัวทั้งสองครอบครัวไปปักอาแหมกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นวันสำคัญของครอบครัวนะฮะ
เสียงพี่มาไม่คุ้นเลยว่าเสียงแบบนี้ อะไรคะ ล่าสุด นะฮะ เอ่อวันที่สองที่ นางสวยนะยาย่านะ นางสวย ไม่แต่งหน้า

นะตรงกันว่าเป็นคือตรงเป็นวันแม่เป็นวันที่ ป่ะใช่ก็ได้มี รับประทานอาหารกันนู่นนี่นั่นต่างๆนานา ใช่พอดีเลย วันหยุดด้วย
ก็เป็นวันพิเศษนะก็มีภาพงามเกิดขึ้น
ภาพที่เกิดขึ้นคุณจะเห็นว่า
ณเดชน์ว่าไหว้แม่แกเออไม่ใช่
ณเดชน์ก็ไหว้แม่ของยายาคือแม่ปลา
แล้วก็เห็นไหมอันนี้แล้วก็
ยายาก็ไหว้แม่แก้ว

ด้านแม่แก้วเองก็โพสต์นะคะ

กับสาวยายาพร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้อย่างนี้ว่า
ขอบคุณยาย่านะคะ

แม่แก้วก็ขอให้สุขกายสุขใจ
สมหวังปลอดภัยทุกประการนะคะ

รักและห่วงใยเสมอนะคะ

แต่อยากรู้ทำไมถึงสละสิทธิ์

แรกคุณต้องมีเสียวตอนหลังมันก็ต้องขึ้นป่
อันนี้เหตุการณ์นี้เขาเรียกว่าจะเป็นการจองตัว
ในการเปิดตัวของสะพ้ายขอนแก่น

ตั้งแต่เป็นคู่จิ้นจนเป็น

ใช่ไหมเออโอ้โหแต่งตัว แต่เราถามแล้วนะเราถาม

ล่าสุดงานปาร์ตี้วันเกิดของดีไซเนอร์ไฮโซสาว

แล้วก็มีเอมมี่มรกฏต่างก็ถ่ายรูปคู่กัน
แต่มิได้อยู่ใกล้กันห่างกัน
กรี๊ดกลุ่มนี้ก็อยากจะให้ดีกันนะฮะ

ความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะเป็นสัญญาณที่ดีก็ลุ้นให้คู่กลับไปเป็นเพื่อนซีกันเหมือนเดิมไว

ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องโกรธกัน

ที่แล้วไง เรื่องอะไร เอาพี่มา ถามฉันสิ เรื่องอะไรวะ อ่า

มีวุ้นเส้นนีน่าใครคนวะ
กวนเขาอะวุ้นเส้นนะ

ถามเลย แล้วไง สามแซ่บใช่ไหม ว่าโกรธกันทำไม

ตกลงบอกว่าชุดมีกี่ชุดอะไรอย่างนี้

อย่าใช้คำว่าตะล่อมเลยอย่างพี่ต้องเรียกว่าล่อซื้อ

เราก็ถามบอกว่าแล้วมีใครบ้างอะไรยังไง

แล้วทำไมถึงไม่มีคริสหอวังมันเกิดอะไรขึ้น
ถ้ามีนู่นนี่นั่นต่างนานาบอก

คนนู้นกับคนนี้เนี่ยบางทีเนี่ย

นานา ความคิดไม่ตรงกัน อ๋อโอเค แล้วยังไง

ก็ให้คุณพิจารณาและวิเคราะห์สิ
ว่าพูดอย่าง นี้หมายความ ว่าไงล่ะ ว่าความคิดไม่ตรงกัน

ความคิดตรงกันนู่นนี่นั่นต่าง

เป็นเพื่อนกันแต่ความคิดไม่ตรงกันได้ไหมก็ได้นะ ก็อาจจะเป็นเพื่อนกันแต่ความคิดไม่ตรงกันก็ได้ เนอะ ได้สิ เยอะแยะ เออ ใช่ แต่ก็
คนละเวคนละเว แต่ว่าคำถามคือทำไม พอนั้นก็ต้อง convert เออคนละ
แต่ว่าก็ไม่มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวจริงใช่ป่ะ?

ไม่ตรงกันก็เลยไม่ได้เป็นเพื่อนเจ้าสาว

เดี๋ยวฉันแต่งงานฉันจะให้พี่ม้าเป็นเพื่อนเจ้าสาว

แม่ฉันเป็นเจ้าเท่าแก่ ไม่ได้ไม่แก่พอ
การ์ดแต่งงานของเจนนี่กับนิกกี้

ไม่มีใครรู้เลยสรุปแล้วจะแต่งวันไหน

เป็นหนึ่งออกแบบ ข้างบนเป็นนอนเนนคืออะไรวะ

สำหรับคุณเจนนี่กับคุณมิกกี้

ก็ยังทิ้งปริศนาไว้ว่าสรุปแล้วงานแต่งงาน
จะถูกจัดขึ้นวันไหนกันแน่

สถานที่ที่จัดงานได้อย่างชัดเจนนะครับ

นี่ไม่ใช่แต่ตอนนี้ล่าสุด

แล้วก็ระบุวันไว้อย่างชัดเจนว่างานเนี่ยนะครับ
จะถูกจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบเก้า ตุลา
คมนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปที่เบเนดิกสตูดิโอ
ซึ่งตัวการ์ดนั้นถูกดีไซน์มาอย่างเรียบหรูแต่ดูไฮโซ
เรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดขนาดนี้สมกับเป็นการ์ดแต่งงานของคุณเจนี่เสียจริง
นี่เห็นไหมล่ะสีชมพูข้างหลังเป็นเหมือนกับชาแนลเลยนะ
มันดูใสทำไมฉันเข้าไปใน ตาเหมือน

เหมือนถ่ายรูปแล้วมองทะลุนะเหมือนถ่ายกระจกอะ

บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งนะ ทำไมอะ
ไม่เห็นอะไร เลยอะ ข้างล่างไงเขา แฮชแท็กอยู่ นั่นไง พี่เข้าไป ใน ไอจีพี่ต้อยไม่มีแล้วอะ

บทที่หนึ่งในความรักบทที่หนึ่ง

ก็ต้องครอบครัวไงคราวนี้ก็เป็นแบบว่า
ช่วงหน้าช่วงหน้าดีกว่า

จัดงานศพให้ปลา

แต่ไม่ได้แต่งเพลง แต่งเพลงไหม ไม่แต่งก่อน
เล่ามา เสกโลโซ เศร้าหนัก ชอบมาก
ปลาสุดที่รักเสียชีวิต ไม่มีข่าวเขานานแล้วนะในรายการ

หลุมจัดงานศพให้ที่บ้านเลย
นับเป็นมุมอันอ่อนโยนซะละเกินของล็อกเกอร์ดังเสกโลโซ
ล่าสุดนะครับเจ้าตัวนะฮะนี่นะครับตามภาพเลย
ได้โพสต์ภาพในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ในขณะที่ตัวเองนั้นกำลังขุดหลุมภายในบริเวณบ้าน
เพื่อทำศพให้กับเจ้าปลาสองตัวที่ตายจากไป
พร้อมกับเด็ดกลีบดอกกุหลาบ

หัวใจรักทั้งสองดวงที่จากไป
และความรักจะนำพาเธอทั้งสอง

รวมถึงการแสดงความเสียใจด้วย
และก็เข้าใจในความรักสัตว์ของพี่เสก
แต่ก็ยังมีการถกเถียงในคอมเมนต์นะครับ

แล้วก็บอกว่าให้เสกเอาปลาไปทอดกินดีกว่า

ก็นี่ไงเออเขาบอกให้เปรกเสกอะ

ซึ่งหลังจากนั้นเจ้าตัวนะครับก็โพสต์ระบายยาวเหยียดระบุว่า
พอเขาตายกูก็เสียใจเป็นธรรมดา

หัวใจของคนตัวเฮียอย่างเองเนี่ย

รอให้พ่อแม่ลูกเต้าของมึงตายไปก่อน

รอขอบคุณสำหรับเม้นต์ส่วนใหญ่
ที่เห็นความรักและทุกสิ่งคือชีวิตสิ่งสำคัญนะครับ
คุณเสกโพสต์เอาไว้นี่ผมอ่านตามที่คุณเสกพูด
แต่ว่ามีขออนุญาตแปลบางคำนะฮะ

นอนไม่หลับก็เปิดดูใช่ไหม มันไม่ต้องไม่ต้องเปิดดูมันจะขึ้นมาเวลาคนเขาเรียกเอามารีโพสต์
เอามาแบบเขาเรียกอะไรเอามา repost repost มา
คือไม่ต้องตามเขาอะ แชร์ไง ใช่แชร์เราจะเห็นตลอดเวลาถึงบอกเขามีพื้นที่ข่าวเนี่ยตลอดของคุณเส
ใช่เสกเขามีข่าวเยอะมากนะต้องยอมจริงต้องยอมรับจริง
เขียนมาอีกแล้วเรื่องเจมส์เขาบอกว่าไม่ได้สละสิทธิ์แต่ว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ บอกว่า

ยังไงเอาสั้นจะหมดแล้ว ตกใจไปหมดเลย
อ้าวก็เรื่องของเรื่องที่มีข่าวกันอยู่ใช่ไหม
แต่ผลปรากฏว่าเรื่องราวความจริงเป็นอย่างนี้

ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไปเฝ้าเมียนะที่โรงพยาบาล
แต่คุณรู้ไหมว่าที่เขาลงรูปอันนี้เนี่ย
คือเขาพาภรรยาไปกินซูชิ
แล้วก็แฮชแท็กคือเรื่องของเรื่องนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ลงรูป

แต่ว่าพาไปกินซูชิคราวนี้เขาก็เลยลงรูป

กินซูชินี่ปลาพิเศษหรือเปล่า?
เอาปลาพิเศษมาให้เมียกินหรือเปล่า

ใช่ไปเอาปลาของพี่เสกมาทำซูชิให้เมียกินนะคุณป๊อป อ้าว

เป็นกำลังใจให้แหละ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เริ่มทำงานกัน
จริงจังนะฮะในสัปดาห์ที่หยุดไปยาว

พรุ่งนี้มดดำมาเนอะพรุ่งนี้มดดำมาเราไม่มา

ไปแล้วนะคุณคะหาวใส่ประชาชน